ลวงหรือไม่ ไอทีวียังเป็นสื่อหรือไม่ ครับใช่ อุ๊ยอันนี้ มันเป็นประเด็นมา
เอกสารการประชุมตอนแรกออกมาบอกว่าอย่างหนึ่ง ใช่ฮะ พอมาเมื่อคืนคุณแยมถาปณี
อ้าวเอาคลิปมาเปิดมันคนละอย่างกันเลยอะคุณ คุณผู้ชมฮะ
วันนี้ต้องติดตามนะฮะท่าทีของคุณพิธาว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้ร้อนแรงตรงที่คุณถัปนีเนี่ย
เอามาเปิดเผยในรายการข่าวสามมิตินะเกี่ยวกับเรื่องของบันทึกข้อความการประชุม
ซึ่งมันไม่ตรงกับการตอบคำถามในการประชุมจริงผ่านทางออนไลน์นะฮะ
ซึ่งคุณคิมเนี่ยซึ่งเป็นประธานของการประชุมเนี่ย
เป็นคนตอบคำถามกับคำถามที่สำคัญว่าไอทีวียังดำเนินงานด้านสื่อตามวัตถุประสงค์หรือไม่
ปรากฏว่าข้อความเสียงและภาพที่มีการตอบการประชุมออกมา
ก็บอกว่ายังต้องดูการพิจารณาด้านคดีก่อนอืม
แต่ปรากฏนะฮะบันทึกการประชุมที่เป็นบันทึกเอกสารลายลักษณ์อักษรเนี่ย
เขียนแบบนี้ครับเขียนว่ายังดำเนินงานด้านสื่อตามวัตถุประสงค์
ค่ะและมีการส่งระบบการเงินอื่นแบบยื่นภาษีเงินได้นิติ
คนตามปกติด้วย ตอนนี้นะฮะมีคำถามว่าอะไรลวงกันแน่
นะฮะระหว่างบันทึกการประชุมที่เป็นเอกสารเป็นข้อความเป็นหนังสือ
มีการลงลายมือชื่อของประธานการประชุมแล้วก็ผู้จดบันทึกเนี่ยนะครับ
หรือจะเป็นบันทึกภาพและเสียงที่เมื่อวานคุณแยมถาปนีเอามาเปิด
มีการสะดุดมีการชนคัดหรือว่ามีการตริมกันหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคลิปมันจะมีการตัดต่อหรือยังไงไหม

คือต้องเอาตัวเต็มเวอร์ชั่นแบบยาวเลยมาเปิด
ไทยแต่ต้องบอกว่าคุณนิกเขาเป็นอดีตผู้สมัครของอนาคตใหม่ ใช่ อนาคตใหม่
ตัวยืนยันแบบนี้นะคะว่า
คือยืนยันเลยว่าบริษัทเนี่ยบอกว่ากำลังดำเนินกิจการสื่อตามวัตถุประสงค์ของบริษัท

เพราะว่าเขาให้คุณพานุวัฒน์ถามแล้วคุณพานุวัฒน์นั่งอยู่ข้างกัน
ตัวเองเขาถามไม่ได้เพราะเขาขายหุ้นให้กับคุณพานุวัฒน์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ดังนั้นก็เลยให้คุณพานุวัฒน์ถามแล้วก็ได้ยินมาแบบนั้นนะครับ
เมื่อเช้าให้สัมภาษณ์กับสื่อก็ยืนยันประเด็นเดิมนะครับ
แต่ทีนี้หลายคนไปจับจ้องมองคุณพิธา

ยังไม่ตอบคำถามประเด็นบันทึกลวงนี้
ฟังเสียงบรรยากาศตอนคุณพิธาเข้าพักแล้วก็นักข่าวตะโกนถามหน่อยนะครับ

แต่นักข่าวของเราที่ไปประจำอยู่ที่พักเก้าไกล
บอกว่าวันนี้สีหน้าสีตาดูยิ้มแย้มสดชื่น
แล้วก็มีการเปลี่ยนรถในการมาที่ก้าวไกลด้วย

ตอนแรกบอกว่าจะมีการแถลงสิบโมง
เลื่อนเป็นสิบเอ็ดโมงล่าสุดนี่เห็นบอกว่าจะแถลงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่เพราะว่าคุณกรุณพลนะฮะนัดหมายไว้นะฮะ

คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักจะเป็นคนแถลงนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ประจำวันเลยนะฮะ
เปิดต้นสัปดาห์ก็เจอข่าวร้อนแรงนี้นะครับ